นึกถึงพี่ชายเลยอะ นี่ว่าจะปีใหม่แล้วใช่ไหมกะว่าปลายปีจะซื้อให้เป็นของขวัญสักเส้นหนึ่งอืม
กับเข็มขัดลดหน้าท้องค่ะ แนะนำคุณสาวๆนะครับที่มีหน้าท้องมีห่วงยางที่บริเวณท้องนะครับ เรามีเข็มขัดนะครับ
ไม่มีการเต้นครับล็อกเข้าล็อกเข้า
กดปุ่มยังไงก็ไม่ออกครับ แล้วเราเต้นไปด้วยครับ เราจะทำ ดูกล้ามเนื้อที่มันเคลื่อนไหว

ครับสัดส่วนที่เป็นไขมันจะค่อยๆ release ออกไป นะครับ ล็อกเข้าครับ ล็อกเข้าครับ
พี่เบิร์ตต้องลองแล้วนะ เออ คุณผู้ชมและน้ำแข็งและดอมให้พี่ไปตามอายุไขเถอะ
เพราะถ้าซื้ออันนี้มาปั๊บพี่เป็นอาหารมันแน่เลย

เป็นเสื้อกล้ามที่เขาเก็บหน้าทงหน้าท้องก็ได้
ไม่เอาแบบรีวิวแบบเป็นเข็มขัดรัดหน้าท้องอะไรแบบนี้เหรอ

เดี๋ยวอย่าไปทำเล่นกันเอง

เพราะว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือกู้ภัย
แล้วที่เขามาถ่ายคลิปเนี่ยจริงเขาจับงูมาได้

แต่ว่า เออ ผูกพันไง จับมาได้ทั้งที Release ที่เป็น ไขมันจะ ค่อยๆ release อ

แล้วเขาก็เลยแซวว่าเนี่ยเข็มขัดรุ่นนี้

ล็อก ล็อกแล้วไม่คลายด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือไม่ใช่แค่สลายไขมัน
พี่คนนี้คือพี่พินโยพุกพินโยนะคะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อยู่ประจำสถานีดับเพลิงบางเขน
แล้วพี่เขาเป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องของการจับงูเลยนะ

แล้วเห็นว่ากำลังจะดูด้วยว่างูเนี่ยสรุปคือมันแข็งแรงดีไหม
มันจะไปหากินในป่าเองได้หรือเปล่า

เออปล่อยให้งูกัดก็พอคนนั้น
คือเขาก็เลยแซวว่าแบบคนในโซเชียลเขาไปคอมเมนต์กันเยอะ

พอใช้สักพักนึงคนใช้หายตัวไปเลย
เหลือแต่เข็มขัดนี่แหละที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
บางคนก็บอกว่าเอาแบบนี้ตัวนึงเก็บปลายทางเลยเพ่
ไม่ใช่กู้ภัยย้ำอีกทีอย่าไปทำอย่าไปเล่นแบบนี้เด็ดขาดนะ
แรงรัดของมันกระดูกหักนะครับ
ที่มันกินสัตว์ได้เพราะมันทำแบบนี้นะฮะ